มากันที่นี่ดอยหัวหมดนะคะอยู่ในอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก
เขาบอกว่าปีนี้นักท่องเที่ยวได้เฮกัน
เพราะว่าคุณจะได้ชมพืชแปลกที่น่าพิษวงศ์ที่หนึ่งปีเนี่ย
จะมาให้เห็นเพียงแค่ครั้งเดียวแบบนี้
เนี่ยค่ะเนี่ยถ่ายแบบนี้เหมือนเอเลียนจริงนะ

แต่เขาเรียกว่าพิษวงศ์ตานกฮูกหรือว่าพิษวงศ์ไทยทองนั่นเอง
พิษวงตานกฮูกเนี่ยเป็นพันไม้ขนาดเล็ก
เป็นพืชที่ต้องอาศัยเชื้อรานะคุณ

พบได้แห่งเดียวเลยที่นี่เลยดอยหัวหมด
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุ้มผางเท่านั้น
แล้วจะพบอยู่ใต้ต้นเป้งนะคะ
ใครจะเข้าไปดูนี่คุณต้องสังเกตดีเพราะมันเล็กมาก

เล็กกว่าเห็ดอีกคุณดูดิ เหมือนเหมือนใครทำตุ๊กตาของเด็กหล่นอะ คุณนึกออกปะ
แล้วคือยังเราต้องซูมเข้าไปดูใกล้เนี่ยนะคะ
ค่อยสูงคุณดูดิขึ้นมาเป็นอย่างนี้ น่ารักมาก
เลี้ยงกันสามโต เออเออเอออารมณ์แบบนั้นเลย ไอ้ไข่ดิจิมอนอะ
คือถ้าเกิดว่าใครเกิดไม่ทันขออภัยจริงนะ
มันเหมือนไอ้ตัวการ์ตูนอะนึกออกไหมเล็กที่มันอยู่ในไข่แล้วมันเพิ่งออกมาเล็กเลยอะ
คือพิษวงศ์ตานกฮูกเนี่ยนะคะลักษณะจริงที่เขาเรียกแบบนี้เพราะว่ามันคล้ายกับนกฮูก
แล้วมันมีสีเขียวอมน้ำเงินคุณเห็นป่
เขียวน้ำเงินน้ำเงินอุ้ยน่ารักมากหรือว่าเรียกง่ายๆสีเขียวมรกตนั่นแหละมีกลีบทั้งหมดหกกลีบ
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเนี่ยพื้นที่ที่พิษวงตานกฮูกเกิดขึ้นในปีไหน
ตรงนั้นเนี่ยฝนฟ้าอากาศจะดีอุดมสมบูรณ์และมันจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคุณผู้ชม
เดือนเหรอหนึ่งเดือนเท่านั้นใครอยากจะไปดูพืชแปลกความสวยงามตามธรรมชาติแบบนี้
ต้องรีบนะคะหนึ่งปีมีให้ดูครั้งเดียวเดือนเดียวเท่านั้นที่ดอยหัวหมดจ้ะ
จังหวัดตากนะคะ จ้ะใช่ มีโอกาสลองไปกันดูนะ
จริงดิฉันเนี่ยยังไม่ได้ไปตากนะตอนนี้ยังเปียกแห้งอยู่หมดเลย
ฝนมันตกช่วงนี้ตากไงมันก็ไม่แห้งบ้าแล้วไปจังหวัดตากไม่ได้ไปตากผ้า
คุณเมมเต็มอะอยากเซลฟี่ทำไงดี
คุณต้องแขนยาวเป็นแม่นาคค่ะคุณถึงถ่ายกล้องนี้ได้ค่ะ
เอาผู้หญิงเขาชอบเซลฟี่อะ ทำกล้องเซลฟี่มาให้หน่อยเหรอ
เอาไว้เอาไว้โอ้โหถ้าถ่ายอย่างนั้นได้แต่รูจมูกอะค่ะ

แต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะเล่นเยอะเพราะทีมงานอุตส่าห์ทำมา
สงสารเขามันหมดข่าวแล้วแหละ